ส่วนเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่บางบัวทองเขาบอกว่า
คือแถวระแวกบ้านเขามีคุณลุงเก็บของเก่าที่มีบ้านอยู่ตรงนั้น
แต่ทีนี้เก็บของเก่าแล้วคือมัน กองโอ้โฮพี่ปอ
มันกองออกมานอกบ้านแล้วมันก็เลยไปถึงเขตใกล้ๆเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย

คือนอกจากสร้างความเดือดร้อนแล้วเขาก็กลัวด้วยเรื่องของเพลิงไหม้ไง
ถ้าเก็บของเก่าแล้วแบบเป็นอย่างนี้นะคะ

ว่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมามันเดือดร้อนกันหมด
อันนี้เขาบอกว่าเป็นความเดือดร้อนมานานนับสิบปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านหมู่บ้านบัวทองจังหวัดนนทบุรีต้องทนกับสภาพนี้
มีทั้งเศษกระดาษมีพลาสติกมีขวดมีรังกระดาษ
เรียกว่าคือของเหลือใช้สารพัดชนิดเนี่ย
สุมอยู่รอบบ้านหลังนี้จนมองไม่เห็นทางเข้าบ้านแล้วค่ะเนี่ย

และมันสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านอย่างมากจนต้องร้องเรียนกันนะคะ
เพราะอยากให้มีการขนย้ายข้าวของออกไปให้หมด

ชาวบ้านในซอยยี่สิบเอ็ดทับสองต้องการให้พื้นที่ตรงนี้เปิดโล่งไม่มีขยะ
เวลาขับรถเข้าออกจะได้มองเห็นชัดเพราะก่อนหน้านี้รถก็เคยจะชนกันหลายรอบแล้ว
ส่วนนางนิจารีปฏิกิติวงศ์เจ้าของบ้านที่อยู่เยื้องกับบ้านหลังนี้บอกว่าก็ทนค่ะทนกับสภาพแบบนี้มานาน
เคยร้องเรียนไปยังเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาหลายครั้ง เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจัดการให้
แต่ก็ทำได้แค่เคลียร์ของออกไปแค่เล็กน้อยบางส่วนเท่านั้นเอง
วันนี้ค่ะทีมข่าวเราเลยไปสำรวจอีกรอบนึงก็พบว่าไม่ได้น้อยลงอ่ะมันหนักกว่าเดิมเนี่ย
เพราะว่าคุณลุงอายุเจ็ดสิบสองปีเจ้าของบ้านเนี่ยนำกล่องกระดาษมาวางที่ถนนแบบนี้เลย

กำลังแยกขยะรอคนมารับซื้ออยู่
ไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องใครหรือไม่ได้อยากสร้างความเดือดร้อนให้เลยนะคะ

มันต้องแยกแยกไม่ อ๋อต้องแยกก่อน ต้องแยกก่อนเหรอ
อืมนี่เป็นของเก่าเดี๋ยวฉี่มันก็เหลือน้อยอย่างนี้มันก็เยอะ
แยะไม่หมด เดี๋ยวมาฉีด อืม
คือว่าเรานี่ไม่หาเรื่องใครเราก็รู้เราก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
ทีนี้ชาวบ้านเขากลัวดิ ลุง
เขากลัวไฟอะ
มาพูดดีๆก็ได้เราก็ไม่ใช่หาเรื่องใคร
คือคุณลุงเขาก็บอกว่ามาพูดดีก็ได้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องรีบเคลียร์แหละจริงมันเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ

นายพิทักษ์อยู่สุขกำนันตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทอง
ก็เดินทางมาตรวจสอบเรื่องนี้หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนเหมือนกัน
เพราะพบว่าขยะมันเพิ่มขึ้นอีกหลังจากที่มาเคลียร์ออกไปแล้วสองรอบ
วันนี้ก็เลยมาพูดคุยค่ะมาคุยกับคุณลุงนะคะ
ทำความเข้าใจว่าอย่าเกิดปัญหาอีก
วันจันนี้กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา
เขาจะเข้ามาแก้ไขแล้วก็จะพูดคุยทำข้อตกลง

คุณลุงเขาบอกว่ามันมาถึงมันไม่ใช่จะขายได้เลยมันต้องมาแยก
ถ้าเอาจริงเนี่ยคุณลุงก็ต้องรีบเนาะรีบทำรีบแยกค่ะนะคะ